ชายชาวอุบลรัชธานีตามง้อเมียที่แยกกันอยู่ไม่สำเร็จนะครับ
แล้วก็ระแวงว่าจะปันใจให้กับเพื่อนของตัวเอง
ก็เลยก่อเหตุไปเผารถของเขาจนพังเสียหาย
แล้วยิงแม่ยายกับน้าเขยจนบาดเจ็บอีกสองคน
ก่อนจะยิงตัวตายเพื่อหนีความผิดต่อหน้าตำรวจ

นี่คือสภาพรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์ที่ถูกไฟไหม้
ฝีมือของนายสมเดชสุวรรณทวีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ขณะไปง้อภรรยาที่บ้านแม่ยายกลางดึก
ในเขตอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
แต่ไม่มีใครออกมาหาจึงก่อเหตุนี้ขึ้น
จนทำให้นางสายหยุดดาวชัยซึ่งเป็นแม่ยาย
และนายสารวุฒินินมาล้นน้าเขยออกมาห้ามปราม
แต่กลับถูกยิงบาดเจ็บทั้งคู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตี๓
นายสมเด็จไปตะโกนเรียกภรรยา
หลังมีปากเสียงแล้วแยกกันอยู่ได้สามเดือน
และได้เห็นรถแท็กซี่ของเพื่อนรักตัวเอง
อยู่หน้าบ้านด้วยยิ่งเกิดความโมโห
เพราะสงสัยว่าทั้งคู่แอบคบหากัน
จากนั้นจึงใช้ขวดที่ใส่น้ำมัน
จุดไฟแล้วโยนไปถูกหน้ารถแท็กซี่

จากนั้นแม่ยายและน้าเขยจึงออกมาต่อว่า
ที่ทำแบบนี้กลับถูกนายสมเดชยิงจนบาดเจ็บ
หลังเกิดเหตุนายสมเด็จกลับไปนั่งหน้าบ้านของตัวเอง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ไม่นานตำรวจก็ตามมาถึงหน้าบ้าน
นายสมเดชจึงยืนขึ้นพร้อมกับถือปืนไว้
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธ

นายสมเดชได้ใช้ปืนจ่อที่ขมับ
แล้วยิงตัวตายต่อหน้าตำรวจ

สาเหตุน่าจะเกิดจากการเข้าใจผิด
หึงหวงเรื่องของชู้สาวกับเพื่อนสนิท

หนึ่งวันก่อนตัดสินใจมานั่งดื่มสุรา

รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก็จะมีมีดมัดติดไว้

หลังเกิดเหตุนายสมเด็จได้กลับมานั่งหน้าบ้าน

เบื้องต้นตำรวจได้ทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ก่อนที่จะสรุปสาเหตุที่แท้จริง
ส่วนเรื่องของคดีผู้ต้องหาถึงแก่
ความตายก็จะดำเนินการตามขั้นตอน

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน